ส่วนบ้านนี้ค่ะเรื่องลูกเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าอารมณ์เสียนิดนึงพี่เขตฐานทัพค่ะ
ไปเจอเรื่องเจอราวขึ้นบอกว่าลูกไปโรงเรียนน้องดีจ้า
ลูกชายเขานะวัยสามขวบได้แล้วแหละ
ไปโรงเรียนมากลับบ้านมาเอาได้แผลค่ะ
พี่เขตก็เลยสอบถามหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียน
ว่าถูกเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยตีกันเด็กเล่นกันไม่รู้ว่าไปตีอีท่าไหนนะคุณ
จะมีวิธีจัดการไงบ้างเดี๋ยวไปฟังพร้อมกัน
รวมไปถึงออกตัวด้วยว่าถึงเขาจะแต่งงานมีลูกแล้ว
แต่ภรรยาคนสวยก็ยังห่วงหนักมากนะคะ
ไปเคลียร์เรื่องลูกเรื่องเมียกันเลยทีเดียวจ้า
งานนะส่วนตัวก็เป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ้ารสชาติของละครเนี่ยถ้าจะให้ออกรสออกชาติเนี่ยมันควรจะต้องมีความสมจริงสมจังมากขึ้น เห็นโพสต์น้อง ปากแตกเหรอคะ อ๋อมันเรื่องเรื่องเก่าแล้วที่โพสเนี่ยเพราะว่าหงุดหงิดใจลูกตัวเองเหมือนกันว่าแบบแบบอาจจะป้องกันตัวไม่ดีพออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขามันเป็นประสบการณ์ครับว่าว่าเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าการ
นอกสายตาพ่อแม่เนี่ยมันก็สามารถมีอันตรายเกิดขึ้นได้ตลอดบอกเขาว่าเฮ้ยจ้าทำไมแบบว่าให้เพื่อนทำล่ะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าทำเพื่อนไม่ได้
ทำเพื่อนไม่ดี ค่ะเอ็นดูไม่กล้าทำเพื่อนโอ้น่ารักนะคะ